น้องผู้หญิงอายุสิบสองปีค่ะ
แล้วก็เป็นลูกจ้างร้านอาหารทะเล
ร้านอาหารซีฟู้ดนะคะที่นาจอมเทียน
เธอบอกว่าเธอสุดทนกับพฤติกรรมของนายจ้าง

ก่อนหน้านี้เธอถูกขืนใจมาแล้วนับครั้งไม่ถ้วน
แล้วก็ล่าสุดค่ะเสียหมูก็เข้ามาในห้องนอน

เธอก็เลยคว้ามีดปอกผลไม้เนี่ยเสียบโครงเสียบหมวกเสียบหมูเข้าไป

เธอบอกว่าเธอทำแบบนี้เป็นการป้องกันตัวนะคะ
หลังเกิดเหตุตำรวจสพนาจอมเทียนอำเภอสัตหีบ
จังหวัดชนบุรีนะคะก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบ
ไปพบศพนายจีรวัตรส่งสว่างหรือว่าเสียหมูอายุ ห้าสิบสาม ปีค่ะ
ถูกแทงด้วยมีดปลายแหลมเข้าที่ชายโครงซ้ายเสียชีวิต
ซึ่งจุดที่ไปพบศพเสียหมูเนี่ย
ก็คือด้านหลังใกล้ห้องน้ำในร้านอาหารทะเล
ร้านอาหารทะเลเนี่ยเป็นร้านลักษณะคือร่มเตียงนะคะ
เป็นร้านของผู้ตายริมชายหาดบ้านคลองน้ำเมาซอยนาจอมเทียน สิบแป
จากการตรวจสอบโดยรอบไม่พบร่องรอยการต่อสู้
แล้วก็มีดที่คนร้ายใช้ก่อเหตุ
เบื้องต้นตำรวจได้นำศพเสียหมู
ส่งไปชนะสูตรที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ทีนี้ตอนที่เจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็กู้ภัยเขาลงพื้นที่ไป
ก็พยายามที่จะสอบถามภรรยาของเสียหมู
สอบถามหลานชายของเสียหมูสอบถามลูกจ้างน้องอายุสิบสองปี

จนกระทั่งตำรวจก็มีการตั้งข้อสังเกตว่าคนร้ายน่าจะเป็นคนใกล้ชิด
สืบไปสืบมาทราบว่าคนร้ายก็คือ
น้องอายุ สิบสอง ปี ซึ่งเป็นลูกจ้างภายในร้านแล้วค่ะ
น้องก็ยอมรับสารภาพนะคะว่าเป็นคนลงมือก่อเหตุจริง
ถามว่าอ้าวแล้วทำไปเพราะอะไร
เพราะว่าถูกผู้ตายข่มขืนมาแล้วหลายต่อหลายครั้ง
แต่ก่อนหน้านี้ผู้ตายก็คือเสียหมูขู่บอกว่าไม่ให้บอกใคร
ก่อนเกิดเหตุเสียหมูก็ดื่มเหล้าจนเมาค่ะ
พอเมาได้ที่เสร็จปุ๊บเข้ามาในห้องนอนของน้อง
พยายามที่จะมาข่มขืนอีกครั้ง
ตัวเองครั้งนี้บอกว่าไม่เอาละสุดทนแล้วก็เลยใช้มีดเนี่ยนะคะ
เป็นมีดปอกผลไม้จ้วงแทงจนกระทั่งเสียหมูเสียชีวิต
คุณผู้ชมไปฟังเสียงรองผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคสอง
พูดถึงเรื่องนี้กันหน่อยนะคะ ตอนนี้ก็ ก็ได้สอบปากคำพยาน ไปส่วนหนึ่งแล้วนะครับ ก็เหลือสถานที่ข้างเคียงแล้ววันนี้ก็นำเด็กไปที่ศาลเยาวชนจังหวัดชลบุรี เพื่อให้ศาลพิจารณา ครับ ครับ จาก จากกรณีที่มีข่าวว่าเด็กถูกกระทำชำเรานี่เป็นความจริงใช่ไหมครับตอนนี้กำลังส่งให้เด็กไปตรวจสอบที่โรงพยาบาลครับว่าครับผม

ก็ต้องมีการแจ้งข้อกล่าวหาตามกระบวนการของกฎหมาย
ตำรวจมีการแจ้งข้อหาคือทำร้ายผู้อื่นเป็นเหตุให้ถึงแก่ความตาย
ก่อนจะนำตัวน้องไปที่ศาลเยาวชนจังหวัดชนบุรี
เพื่อไปร่วมสอบปากคำกับสหวิชาชีพในการดำเนินคดีตามกฎหมาย
ทีนี้สิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยคุณผู้ชมก็มีการตั้งข้อสังเกต
ว่ามันก็มีข้อพิรุษมันก็มีปมปริศนาที่สำคัญ
ต้องหาคำตอบก็คือคำถามที่ว่าศพของเสียหมูเนี่ย
คือน้องบอกว่าจ้วงแทงเสียหมูเสียชีวิตภายในห้องนอน
แล้วทำไมตอนที่ตำรวจไปพบศพเสียหมู
คือไปพบที่ด้านหลังใกล้ห้องน้ำในร้านอาหาร
คือทำไมศพมันไปอยู่ตรงนั้นได้ยังไงนะคะ
แล้วคำถามคือ หนึ่ง ทำไมน้องอายุ สิบสอง ปี
ซึ่งเป็นคนก่อเหตุต้องลากศพเสียหมูมาไว้หน้าห้องน้ำ
เสียหมูเนี่ยน้ำหนักก็เยอะแล้วน้องเนี่ยลากคนเดียวจริงหรือ
ผู้สื่อข่าวพยายามที่จะสอบถามเรื่องนี้กับตำรวจ
แต่ว่าก็ยังไม่มีคำตอบกระทั่งช่วงค่ำเมื่อวานที่ผ่านมา
มีรายงานข่าวออกมาว่าตำรวจได้เรียกเมียของเสียหมู
พักอาศัยอยู่ด้วยกันในร้านวันเกิดเหตุไปสอบปากคำเพิ่มเติม
ทางเมียเสียหมูเนี่ยก็ยอมรับนะคะว่าตนเองเนี่ยเป็นคนลากศพออกมาจากห้องนอนของลูกจ้างอายุ สิบสอง ปี
แต่ไม่ได้เป็นคนร่วมลงมือฆ่าเสียหมูด้วยนะคะ
ส่วนเหตุใดจึงลากไปไว้ที่บริเวณหลังร้าน
ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวก็ต้องมีการสอบปากคำเพิ่มเติม
เพราะว่าเรื่องนี้มันก็ยังมีข้อสงสัยแล้วก็มีพิรุษอยู่ด้วยนะคะ
เดี๋ยวต้องรอถ้าเกิดว่ามีความคืบหน้าเรา รายงานให้ทราบ นะคะอืม ครับ